อีกหนึ่งคนที่ต้องรับศึกหนักกันตั้งแต่ต้นปีก็คือ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
มกราคมนี้ต้องขึ้นศาลแล้วสำหรับคดีจำนำข้าวนะคะ
ก็ยืนยันบอกว่าจะสู้คดีในชั้นศาลอย่างเต็มที่
แต่ก็ไม่วายมีการตัดเพาะผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยนะว่า

ทำไมต้องมีตำรวจนอกเครื่องแบบมาตามเขาตลอดเวลาเลย

ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงคุณยิ่งรักกันหน่อย
เราก็เตรียมการอย่างเต็มที่นะครับ

ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการสืบพยาน
ซึ่งเราก็นำพยานทั้งบุคคลแล้วก็พยานเอกสาร
ก็พยายามที่จะสืบสืบพยานหักล้างในทุกประเด็นที่เป็นข้อกล่าวหาอยู่นะคะ
ส่วนคดีแพ่งที่ ที่ทางกระทรวงการคลัง
ใช้ ใช้กับคำสั่งทางกระทรวงการคลังนั้นในการเรียกเก็บค่าเสียหาย

ก็ยืนยันว่าเราต้องใช้สิทธิ์ภายในกรอบเวลานั้นแน่นอนค่ะ
หลายคนถามนะคะว่าตอนนี้คดีนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรแล้ว
ตอนนี้คดีจำนำข้าวในคดีปล่อยประละเลยให้เกิดการทุจริต
โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะคะก็คือ
เหลือการไต่สวนพยานจำเลยกว่า ยี่สิบ ปากจากทั้งหมด สี่สิบสาม ปาก
ซึ่งนัดต่อไปก็คือ ยี่สิบ มกราคม สองปากค่ะ
มีนายยันยงพวงราชอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายทศพรสิริสัมพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ
ก็คาดว่าจะเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายจำนำข้าว
ส่วนการนัดไต่สวนนายกิติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็คือ สาม กุมภาพันธ์
และถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ไต่สวนพยานจำเลยจะสิ้นสุดวันสุดท้าย
ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกสิบ นี้
และศาลก็จะนัดวันวินิจฉัยคดีต่อไปค่ะ
อย่างที่บอกนางสาวยิ่งลักษณ์มีการโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊คส่วนตัวนะ

ถูกติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดจากตำรวจนอกเครื่องแบบฝ่ายปกครอง
รวมถึงได้ตรวจสอบร้านค้าและสถานที่ต่างๆที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวช่วงปีใหม่

แล้วก็เป็นประชาชนคนธรรมดาคนนึง
ที่อยากพาลูกชายไปชมแหล่งท่องเที่ยวไปตามที่ต่าง

ควรหันไปใช้ทรัพยากรบุคคลไปดูแลประชาชนมากกว่าไหม
ถ้าทุกฝ่ายทำงานแบบไม่เลือกปฏิบัติไม่มีอคติต่อกัน
ความปรองดองมันก็คงเกิดขึ้นได้ไม่ยากค่ะ
ซึ่งแหล่งข่าวใกล้ชิดก็บอกนะคะว่า
นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยมีกำหนดการเดินทางไปพักผ่อน
ที่จังหวัดแม่ห้องศรกับลูกชายในวันที่ หนึ่งถึงห้า มกราคม
แต่ว่าจากเหตุการณ์ที่มีการตัดเพาะนี้ที่บอกว่าถูกติดตามเนี่ยนะคะ
ก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับเร็วขึ้นก็คือวันนี้แหละค่ะสี่มกราคม
เพราะทุกคนในคณะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย